หลายพื้นที่นะคะยังประสบปัญหาน้ำท่วมหนักอยู่
อย่างที่อ่างทองเนี่ยค่ะคือเมื่อคืนนี้น้ำท่วม
แล้วน้ำมันมาเร็วมากอย่างที่เห็นในภาพ
เข้าท่วมวัดต้นสนที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เขาก็เก็บข้าวเก็บของแก้ปัญหากันโอละหมานเลย

ล่าสุดเนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแต่น้ำก็ยังท่วมอยู่
นี่ทั้งพระทั้งเนรทั้งแม่ชีต้องช่วยกันนะคะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่วัดต่อกันได้หรือเปล่า
น้ำมันมาเร็วมาแรงมากแล้วท่วมสูงแบบนี้

น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญามันทะลักเข้าท่วม
ทางเจ้าหน้าที่อบตกู้ภัยประชาชนจิตอาสาก็มาช่วยนะคะ
ใช้กระสอบทรายใช้รถแบ็คโฮหย่อนกระสอบทราย
บิ๊กแบ็คด้วยไปอุดน้ำจุดที่น้ำทะลักเข้ามา
แล้วก็นำแบรีเออร์มากั้นเป็นแนวเป็นวงล้อมน้ำอะค่ะ
ก็พยายามจะช่วยกันอย่างเต็มที่
ป้องกันน้ำทะลักใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงนะคะ
ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามค่ะคุณผู้ชม
ถึงจะสามารถบรรเทาน้ำที่ทะลักเข้าท่วมได้
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบให้เพิ่มเติมว่าสถานการณ์ดีขึ้นไหม
หลัดเทศบาลเมืองอ่างทองก็เข้าไปช่วยนะคะ
ดีขึ้น เช้าวันนี้ดีขึ้นแต่อย่างที่เห็นในภาพ
น้ำยังท่วมอยู่ค่ะกว่าสักห้าสิบเซนติเมตร

พื้นที่ของวัดที่เนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะด้วยไงคะ
เทศบาลก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากวัด
แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้น้ำท่วมซ้ำอีกนะคะ
เพราะว่ากลัวมันจะขยายเข้าตลาด
เข้าพื้นที่เขตเศรษฐกิจที่อยู่ใกล้วัด
คืออ่างทองตอนนี้น้ำท่วมห้าอำเภอค่ะ
อำเภอป่าโมกอำเภอเมืองวิเศษชายชาญชัยโย
สามโก้ประชาชนยังเดือดร้อนกันอยู่
ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน
ครัวเรือนนะคะยังหนักกันอยู่นะคะ
เมื่อสักครู่เห็นแม่ชีนี่ถึงเอวเลยนะฮะ

คือวัดแถวอ่างทองแถวนี้เนี่ยจะมีแม่น้ำน้อย
แล้วแม่น้ำน้อยเนี่ยจะไปเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา
พอน้ำมาก็ทะลักแบบมันจะเข้าเร็ว
เป็นแอ่งด้วยไงคะเข้ามาปุ๊บเจอแอ่งกระทะในพื้นที่อย่างนี้
แล้วเมื่อคืนเข้ามาเที่ยงคืนอะ